พากันไปวัดหน่อยนะคะพาไปวัดที่จังหวัดพิษนุโลก
ปกติแล้วที่วัดนะคะก็จะมีรูปปั้นเกี่ยวกับเอ่อ
พญานาคตรงทางขึ้นพระอุโบสถนะคะ
แต่ว่าที่วัดแห่งนี้นะคะเป็นรูปปั้นของนางมัชชาขนาดใหญ่
บริเวณบันไดขึ้นพระอุโบสถ
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขามีกิจกรรมด้วย

พระครูสุนทรธรรมประภาษณ์หรือว่าหลวงปู่แขก
เป็นเจ้าอาวาสวัดสุนทรประดิษฐ์ในอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อุโบสถหลังใหม่โดยมีรูปปั้นเทวดา
ไว้รอบอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ที่น่าสนใจคือรูปปั้นนางมัชชานี่ค่ะ
ที่บริเวณบันไดทั้งสองข้าง
ซึ่งทั่วไปแล้วจะเห็นรูปปั้นพญานาค
เพราะว่ามีประวัติเกี่ยวกับการบวชนาค
แต่ว่าวัดแห่งนี้ได้ให้ความสำคัญกับนางมัชชานะคะ
เจ้าอาวาสเล่าว่าอุโบสถหลังเก่าซุดโทรมไปแล้วค่ะ
ชาวบ้านร่วมใจกันก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่
แล้วก็มีรูปปั้นเทวดาไว้รอบอุโบสถจำนวน ยี่สิบหก รูป
ส่วนรูปปั้นนางมัชชาขนาดใหญ่นะคะที่ปั้นขึ้น
เพราะว่านางมัชชามีประวัติเกี่ยวกับการทอดกระถิ่น
ซึ่งนางมัชชาหมายถึงความหลงเสน่ห์แห่งความงามที่ชวนหลงไหล
เมื่อทำเป็นทงนางมัชชาใช้ประดับงานพิธี
ถวายผ้าผ้ากระถิ่น
คล้ายกับว่าเป็นตัวแทนของหญิงสาว
ตามความเชื่อว่าอานิสงฆ์จากการถวายผ้า
แก่พระภิกษุสงฆ์จะทำให้มีรูปงาม
ความเชื่อนี้นะคะทางวัดก็เลยจัดสร้างขึ้น
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้

พอสงสัยแล้วก็ไปถามพอไปถามแล้วก็ได้คำตอบค่ะ

ใช่ค่ะหลังจากสร้างเสร็จพุทธศาสนิกชน
ที่ไปทำบุญที่วัดก็ให้ความสนใจสอบถามเรื่องนี้
แล้วก็มีการนำผ้าสบายสีชมพูไปคลุมไว้ด้วยนะคะ
พระในวัดก็บอกอย่างที่บอกไป

แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเล่าให้กับลูกหลาน